คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของตาแต๋
ตาแต๋เนี่ยเคยตายแล้วฟื้น
คือเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วอะค่ะตาแต๋วูบหมดสติหัวใจหยุดเต้น
แล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาแล้วตาแตะบอกว่าโอ้ยตอนตายไปแล้วอะ
เจอยมบาลยมบาลถามชื่อนามสกุล
แล้วตาแต๋ก็ตอบไปโยมบาลบอกว่าอ๋อผิดตัว
นี่ตาแต๋คนนี้ค่ะ งั้นกลับไปตาแต๋ฟื้นขึ้นมา ครับ
เรายังเคยมาเล่าในรายการ ถูกต้องแต่สุดท้ายต้องบอกว่า
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของตาแต๋ด้วยนะคะ
สุดท้ายตาแต๋เสียชีวิตจริงจริงแล้วค่ะอ๋อจากตุลาคมปีที่แล้วเหรอ
สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะเสียชีวิตค่ะช่วงเย็น
สี่โมงเย็นค่ะแต่ทางครอบครัวบอกว่าตาแต๋เคยบอกกับคนในครอบครัวเอาไว้
ว่าถ้าเสียชีวิตจริงถ้ายมบาลมารับตัวแบบถูกตัวจริง
อ่างานศพขอแบบรื่นเริงนะไม่เอาแบบเศร้านะไม่ต้องเศร้าเหรอ
แต๋สั่งเสียเอาไว้แบบนี้ดังนั้นงานศพของตาแต๋ค่ะ
มีเพื่อนโชว์ลูกคอร้องเพลงฉ่อยที่หน้าโรงศพ

นี่คือเพื่อนสนิทของตาแต๋ค่ะ นางสวาสพาดประหาร
ก็เป็นเพื่อนสนิทของนายประเกียบขุนแก้วหรือตาแต๋อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ก็เลยมาร้องเพลงเป็นเพลงฉ่อยที่หน้าโรงศพให้กับตาแต๋ครับ
ที่วัดทุ่งเสดียงอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ตาแต๋เคยตายแล้วฟื้น
เธอก็เคยไปคุยกับตาแต๋ว่าเออแกนี่มีบุญนะ
ตายแล้วยังฟื้นกลับมาได้ อืม เดี๋ยวเราก็มาร้องเพลงฉ่อยกันได้อีกเนอะ
แต๋ก็บอกว่าได้ได้ ก็เคยตกลงรับปากกันว่าจะมาร้องเพลงฉ่อยด้วยกัน
ครับแต่ก็มารู้ว่าอ้าวสุดท้ายตาแต๋ไม่ฟื้นแล้ว
คราวนี้เสียชีวิตจริงเธอก็เลยร้องเพลงฉ่อยที่ตาแต๋แต่ง
สมัยเป็นนักร้องที่ร้องเพลงฉ่อยด้วยกันมาร้องหน้าโรงศพเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
รักกันมากเลยค่ะเขาจะฟื้นขึ้นมาอีกไหมครับคุณแม่ครับ
โอ้โหจะฟื้นไหมคะเนี่ยเข้าโรงสักขนาดนี้ พี่น้องก็ บอกเมื่อกี้นี้
บ่ายก็ถึงแต่ไม่ฟื้นแต่งานของแต่กันเนี่ยเป็นเพื่อนรักแก
กันจะสืบสารและอนุรักษ์เพลงของแกตลอดไปเลย นี่นะคะ
เราส่งติลงพื้นที่ไปนะคะกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ให้ดูแบบนี้ค่ะครับคือตาแต๋เนี่ยป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
แล้วก็เคยตายแล้วฟื้นเคยมาเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟัง
ว่าตอนตายไปก่อนจะฟื้นขึ้นมาไปเห็นอะไรมาบ้าง
ลูกสาวของตาแต๋ค่ะ นางดอกไม้ขุนแก้วอายุสี่สิบแปดปี
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
แต๋ไปสูบน้ำที่นาแล้วเจ็บหน้าอกวูบหมดสติ
หัวใจหยุดเต้นไปเลยนะคะ ชาวบ้านก็มาช่วยหามร่างตาแต๋วิ่งข้ามถนน
ไปเจอสองสาวพลเมืองดีผ่านมาเจอปั๊มหัวใจ
แล้วตาแต๋ก็ฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ อืม
แต๋เล่าให้ลูกหลานเล่าให้ชาวบ้านฟังบอกว่า
ตอนตายไปเนี่ยนะเห็นยมทูตมารับตัว
ถามชื่อนามสกุลตาแต๋ก็บอกชื่อนามสกุลไป
ยมทูตบอกว่าอ้าวผิดคน กลับไปกลับไปเลยส่งตาแต๋คืนมา ครับ
แต๋ก็เลยฟื้นจากความตายโอ้โหเราเคยเล่าข่าวนี้ใช่
ชาวบ้านคนในพื้นที่ต่างฮือฮามาก ว่าโหตาแต๋ ครับ
ตายแล้วฟื้นแล้วไปเจอยมบาลมาด้วย แต่ว่าคุณผู้ชมคะ
สิบสามมีนาคมปีเนี้ยตาแต๋ป่วยค่ะอืม
ลูกสาวก็พาไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าก็ตะแต๋เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
ก็ต้องรักษามาตลอดตาแต๋ก็มีอาการดีขึ้นดีบ้างสุดบ้างนะคะครับ
แต่สุดท้ายก็ซุดไปนะช่วงวันที่สิบสามมีนาคมอะ
ลูกสาวบอกว่าโอ้โหเตรียมโลงแล้วเตรียมโรงเย็นจองสาราวัดนิมนต์พระแล้ว
ครับ ไปไปมามาช่วงบ่ายสิบหกมีนาคม
ญาติพี่น้องที่เฝ้าตาแต๋อยู่ที่โรงพยาบาลโทรไปบอกตาแต๋ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว
ฟื้นอีกแล้วเหรอ ฟื้นขึ้นมาอีกรอบนึง
โอ้โหลูกสาวบอกยกเลิกนะสาราที่จองไว้อะ
โรงศพที่เตรียมไว้ไม่เอาแล้วยกเลิกยกเลิกครับ
ลูกสาวมาที่โรงพยาบาล แต่สักพัก อ้าวตาแต๋ อืม
เสียชีวิตจริงคราวนี้ช่วงสี่โมงเย็น
ยืนยันว่าคราวนี้ไม่ฟื้นแล้ว ไม่มีปฏิหารแล้ว ครับ
ก็เลยนำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทุ่งเสดียง
จะมีการชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะคะอ่า
แต๋สั่งเสียเอาไว้ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาค่ะ
บอกว่าถ้าวันไหนไม่ฟื้นแล้วจริงจริงเนี่ยอย่าเศร้านะอืม
ให้เอากลองยาวมาแห่รำหน้าศพนะจงมีความสุขที่พ่อไปอยู่ในพบภูมิใหม่
อันนี้ลูกบอกสั่งเสียตั้งแต่ตอนที่ฟื้นครั้งแรกเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
แต๋บอกว่าอันนี้ขอเลยนะขออย่าเปิดเพลงธรณีกันแสงเด็ดขาด
ไม่เอาเลยนะเพลงนี้ อ่า ไม่เอาเพลงนี้มันเศร้า
แล้วทำศพคืนเดียวพอประหยัดไม่ต้องเปลืองตาแต๋สั่งเสียไว้แบบนี้เลยค่ะ ครับ อืม
หัวใจรั่วค่ะปั๊มขึ้นมา อืม
มาได้พักนึงแล้วก็ไป แล้วก็ ปั๊มอีกรอบนึงอะ
ขึ้นมาอีก ก็ไม่เอาไม่อยู่แล้ว เห็นว่ารอบแรกนี้
ปั๊มมารอบแรกนี้ก็เตรียมจัดงานศพแล้วใช่ไหมครับ
บอกโทรบอกญาติญาติเตรียมสลาแล้ว แล้วทีนี้ฟื้นเลยยกเลิกอีก เออ เออ ยกเลิกอีกรอบนึงว่าวุ่นกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจองสลาเดี๋ยวนั้นพอดีเมื่อ วานนี้ก็มีมีศพ อยู่ไงเลยต่อคิวเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวบอกเอาเดี๋ยวบอกไม่เอา เออ ครับ อืม แล้วแกก็บอกว่าไม่ให้เอาแต่วงเอาอะไรกลัวลูก
จันเพ็งบอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะ
คือตาแต๋สั่งเสียเอาไว้
ว่างานศพคืนเดียวก็พอไม่เปลือง
แต่ลูกหลานอยู่กันหลายจังหวัดกลัวมาไม่ทัน
ก็เลยกะว่าขอสามคืนก็แล้วกัน
กำลังคุยกันเลยว่าเดี๋ยวเออจัดงานสักสามคืนเนอะ
หลานจะได้มากันทันคุยกันอยู่เรื่องเนี้ย
จนต้องไปจุดทูบแล้วบอกตาแต๋ว่า
ตาแต๋อย่าดื้อนะสามคืนเถอะ
ขอสามคืนได้ไหมเดี๋ยวยาดมากันไม่ทัน

ไฟดับทั้งสารามืดหมดเลยค่ะ

ตาอย่าดื้อลูกหลานขอสักสามคืน
สวดตาสักสามคืนทำบุญให้เนอะขอนะคะตา
ก็ติดขึ้นมาจุดทูปบอกแกตามนั้น
อืมสุดท้ายตาแตก็จากไปในวัยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ